เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมดี
ที่เป็นการร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของ

บรรดาข้าราชการของสำนักงานสรรพากรพื้นที่สงขลาหนึ่ง
เข้าร่วมกิจกรรมในการแปลอักษร
ท่ามกลางดอกดาวเรืองที่จัดเรียงเป็นรูปเลขเก้าไทย

นี่คือบรรดากลุ่มข้าราชการแล้วก็พนักงานกว่าหนึ่งร้อยคน
สังกัดสำนักงานสรรพากรพื้นที่สงขลาหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
นำโดยนายพักดีวิชิระประเสริฐสรรพากรพื้นที่สงขลาหนึ่ง
พร้อมใจกันเข้าร่วมกิจกรรมแสดงความอาลัย
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาถบพิษโดยร่วมกันยืนแปลอักษรท่ามกลางดอกดาวเรืองที่บานสะพรั่งเลยนะคะ
ซึ่งทางสำนักงานสรรพากรพื้นที่สงขลาหนึ่งได้มีการจัดเรียงต้นดาวเรือง
เป็นรูปหมายเลขเก้าไทยล้อมรอบด้วยรูปหัวใจค่ะ
โดยทุกคนได้ร่วมยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระองค์
โดยกิจกรรมในครั้งนี้นะคะยังเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี
และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้อีกด้วยนะคะ
นอกจากนี้แล้วในหลายๆหน่วยงานก็มีการจัดกิจกรรมการแปลอักษรนี้ขึ้นนะคะ ครับ
หลายหน่วยงานนะครับก็จัดกิจกรรมเพื่อที่จะแสดงออกถึงความอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ